คุณผู้ชมครับภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝุงชนนะครับ
ได้ทำการกระชับพื้นที่ตั้งแต่สะพานหัวช้างมาจนถึงจุดที่ผมยืนรายงาน
ตรงนี้นี่ก็คือแยกราชเทวีนะครับภายหลังจากที่เหล่ามวลชนนะครับ
ได้มีการเรียกร้องขอเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่บริเวณสะพานหัวช้างนะครับ
เพื่อขอเจรจาให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับ ปล่อยตัวแกนนำ
แล้วก็ปล่อยตัวเหล่าผู้ชุมนุมที่ถูกจับกลุ่มไปในวันนี้ทั้งหมดนะครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ได้มีการประกาศออกมาจากลำโพงนะครับ
ยื่นคำขาดว่าให้เวลา ยี่สิบ นาที เพื่อให้เหล่ามวลชนที่เข้าที่มาเรียกร้องขอเจรจาเนี่ยครับ
ให้ถอยกลับบ้านภายในยี่สิบนาทีไม่เช่นนั้นนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการใช้มาตรการตามกฎหมายทันที
ซึ่งหลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาทีนะครับทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้มีการกระชับพื้นที่ตั้งแต่สะพาน
บริเวณสะพานหัวช้างนะครับกระชับพื้นที่พร้อมกับมีการฉีดน้ำจากรถฉีดน้ำที่นำมาด้วยถึงสามคันด้วยกันนะครับ
ฉีดมาจนทำให้เหล่ามวลชนเนี่ยครับอ่าถอยร่นออกมาจนถึงบริเวณอ่
แยกราชเทวีนะครับซึ่ง ช่วงที่มีการกระชับพื้นที่เข้ามาแล้วก็มีการจับกลุ่ม
เหล่ามวลชนที่ เข้ามาเจรจากับตำรวจด้วยนะครับ
ซึ่งณซึ่งณตอนนี้นะครับเท่าที่ผม ยืนรายงานอยู่ตรงนี้ครับ
เหล่ามวลชนที่มีการ ขอมาเจรจากับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ได้มีการถอยออกไปกันหมดทุกคนแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ที่จะเหลืออยู่ก็มีเพียงเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่ได้มีการถอนกำลังออกมาจากบริเวณแยกราชเทวีนะครับ
ซึ่ง ช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการกระชับพื้นที่นะครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับได้มีการ เอารถฉีดน้ำ
แล้วก็มีรถที่รถรถของรถที่เอาไว้บรรทุกผู้ต้องขังนะครับ
ขับมาตลอดแล้วก็มีการประกาศตลอดนะครับว่าให้มวลชนเนี่ยครับ
นะครับซึ่งณตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับทางเหล่ามวลชน
ที่ได้มีการเรียกร้องได้ไปบีบแตรขอเจรจากับทาง
ที่ที่บริเวณสะพานหัวช้างได้ถอยร่นออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ
ซึ่งณตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝุงชน
ได้มีการถอยกลับไปจากบริเวณ แยกราชเทวีถอยกลับไปจนถึงสะพานหัวช้างนะครับ
ซึ่งณตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ
ผู้ชุมนุมได้ออกจากพื้นที่บริเวณสะพานหัวช้างไปหมดแล้วนะครับ
หลังจากมีการเจรจากันอยู่ หลายนาทีนะครับ

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการถอนกำลังออกไปบริเวณสะพานหัวช้างนะครับ
โดยทำการค่อยเดินออกไปอย่างช้านะครับ
ซึ่งช่วงที่มีการกระชับพื้นที่นะครับทางเจ้าหน้าที่ได้มีการวิ่งแล้วก็ตีโล่มาตลอดนะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะมีการวิ่งกระชับพื้นที่นะครับ
ทางเจ้าที่นะครับได้มีการประกาศออกทางลำโพงไว้ก่อนแล้วนะครับ
ว่าจะให้เวลาเพียงยี่สิบนาทีเท่านั้นถ้าไม่ถอย
นั่นก็แปลว่าเหล่ามวลชนนั้นฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ
จึงจะใช้มาตรการเด็ดขาดอย่างที่อย่างที่ผมรายงานไปก็คือการกระชับพื้นที่แล้วก็มีการจับกลุ่มไปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกนะครับสถานการณ์บริเวณแยกราชเทวี
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการกระชับพื้นที่ไว้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
โดยเริ่มต้นจากการกระชับพื้นที่จากสะพานหัวช้างซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ผมรายงานสดอยู่ตรงนี้ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ
กระชับพื้นที่มาเรื่อยจนถึงแยกแยกราชเทวีและณตอนนี้ได้มีการ ถอนตั้งแถวถอนเตรียมจะถอนกำลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกราชเทวีครับ